คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้มาดูสถานการณ์ในต่างประเทศบ้างนะคะ
ดูถึงความเข้มข้นของการชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมของอังกฤษบ้าง
ที่จะขึ้นมาทำหน้าที่เป็นผู้นำอังกฤษแทนนายเดวิดแคเมรอนนะคะ
ตอนนี้นางเทเรซ่าเมรัฐมนตรีมหาดไทย
ดูเหมือนว่าจะได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลมากกว่าผู้สมัครอีกสี่คนนะคะ
ค่ะ นะฮะรับหน้าที่ต่อจากนายเดวิดคาเมรอน
เพราะเขาทิ้งไปแล้วนายเดวิดบอกว่าทิ้งแล้ว ตุลา
ซึ่งความคืบหน้าในการหาผู้นำคนใหม่แทนนายเดวิดแคเมรอนนายกรัฐมนตรี
ที่ประกาศลาออกจากตำแหน่งเพื่อรับผิดชอบต่อการลงประชามติ
ล่าสุดเหลือผู้สมัคร ห้า คนคุณผู้ชม
ได้แก่นายไมเคิลโกฟรัฐมนตรียุติธรรม
นางเทเรซ่าเมรัฐมนตรีมหาดไทย
นายสตีเฟน ครัปรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานและบำนาญ
นายเลียมฟ็อกซ์อดีตรัฐมนตรีกลาโหม
และนางแอนเดรียลีซัมอดีตรัฐมนตรีพลังงานนะคะ
หลังจากที่นายบอริสจอนสันตัวเต็งที่จะได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพัก
ประกาศว่าจะไม่รับตำแหน่งดังกล่าว
สร้างความแตกตื่นให้กับวงการเมือง
หันมาประกาศร่วมลงชิงชัยตำแหน่งดังกล่าวเสียเองนะคะ
แทนที่จะสนับสนุนนายจรสันแถมยังบอกกับคนอื่นๆด้วยค่ะ
บอกว่านายจรสันไม่มีความเป็นผู้นำ
ไม่อาจสร้างทีมเพื่อจัดการกับงานที่รออยู่ข้างหน้าได้นะคะ
โดยท่าทีของเสียงส่วนใหญ่ในคณะรัฐมนตรี
ล่าสุดดูจะให้การสนับสนุนนางเทเรซาเม

โดยได้ลงภาพของเธอในหน้าหนึ่ง

แสดงความเห็นว่านางเทเรซ่าเหมาะสมจะเป็นผู้นำคนใหม่
แต่ผู้สมัครทั้งห้าคนก็ยังมีเวลาที่จะเรียกเสียง
เรียกคะแนนสนับสนุนจากสสภายในพรรคทั้ง สามร้อยยี่สิบเก้า คนให้ได้มากที่สุด
ก่อนจะถึงการลงคะแนนรอบแรกนะคะในวันอังคารหน้า
โดยจะตัดผู้สมัครที่ได้คะแนนเสียงน้อยที่สุดออกไปทีละคนทีละคนทีละคน
จนเหลือเป็นสองคนสุดท้ายคุณผู้ชม
โดยจะมีการประกาศชื่อผู้ที่ชนะในวันที่ เก้า กันยายนนี้นะคะ
ก็ช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้ก็ต้องติดตามแล้วก็เกาะติดกันอย่างเข้มข้น
อย่างทีมข่าวต่างประเทศของไทยรัฐทีวี เองนี่คือเกาะติดสถานการณ์ ทุกทุกวินาทีเลยนะคะ ครับ อือฮึ ครับ